ยังอยู่ที่เรื่องของพระคุณผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาเคยได้ยินข่าวกันว่ามีการบุกไปจับพระปลอม

คราวนี้ไปจับพระจริง
ออกมารับบินทบาทนอกพื้นที่นานกว่าสองเดือนนะครับ
ล่าสุดครับทหารตำรวจมีการบุกไปตรวจสอบพระสงฆ์หกรูป

หลังจากมีการไปปรากฏในป่ากระถิ่นข้างทางนะครับ
แล้วก็ออกไปรับบินทบาทในพื้นที่ของอำเภอ
บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานานกว่าสองเดือน
เพราะถือว่าเป็นการทำผิดวินัยสงฆ์ครับ
นี่เป็นภาพขณะพระสงฆ์เดินออกมาจากป่ากระถิ่นครับ

กิโลเมตรที่สามสิบเก้าขาเข้ากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ออกมาโบกรถแท็กซี่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ก่อนที่ร้อยตรีวัชรพงศ์นามโสหัวหน้าชุดควบคุม
กองร้อยรักษาความสงบกองพันธหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์
จะนำกำลังทหารตำรวจภูทรบางประกงเข้าไปตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็แจ้งมานะครับว่า
ทั้งที่จุดนี้ไม่มีวัดตั้งอยู่ครับ
โดยเป็นพื้นที่อยู่ห่างจากถนนประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลบังวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
จากการเข้าไปตรวจสอบไปพบพระสงฆ์หกรูปกลางเต็นต์ปักกรดกันอยู่ภายในป่า
ทราบชื่อว่ามีพระชาลีหงรัฐอายุสี่สิบปี
ประหยัดขานภูเขียวอายุห้าสิบเจ็ดปี
พระทองม้วนกัลลาอายุสี่สิบแปดปี
พระสมพรเพชรนาวาสอายุสี่สิบหกปี
พระคำปองเพชรนาวาสอายุสี่สิบเก้าปี
และพระสรายุทธ์ศรีภูมิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ทั้งหมดบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอแก้งค้อจังหวัดชายภูมิ
เจ้าหน้าที่จึงประสานงานไปยังพระครูปริยติธรรมกิจ
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปิตุลาธิราชบรังสลิตนะครับ
และผู้อำนวยการหน่วยงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

พบว่าพระทั้งหมดนั้นเป็นพระจริงนะครับ
แต่ว่าการเดินทางไปอยู่ในป่าถือว่าผิดวิสัยของพระสงฆ์
เพราะการเดินทางออกจากวัดนั้นจะต้องไปจำวัดตามพื้นที่ต่างๆเท่านั้นนะครับ
ซึ่งพระทั้งหมดนั้นยอมรับว่าเดินทางออกจากนอกพื้นที่
หวังไปรับบินทบาทเพื่อความอยู่รอดแต่ละวันเท่านั้น
โดยแบ่งพื้นที่กันเดินสายแล้วก็นำของมารวมกัน

เพราะอ้างว่ามาปักกรดภาวนาศีลและประกอบพิธีที่พุทธมณฑลครับ ขณะนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาก็ได้ให้พระทั้งหมดนั้นเดินทางออกจากพื้นที่กลับไปยังภูมิลำเนาของตัวเอง หากยังฝ่าฝืนจะดำเนินการ
ทางกฎหมายต่อไปครับ